ข่าวนี้อยากให้ดูจริงมีประโยชน์
เวลาเราขับรถไปเนี่ยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งคุณผู้ชม

แล้วก็จอดให้มันขนานกับทางเท้า
ต้องระยะห่างเนี่ยไม่เกินยี่สิบห้าเซนติเมตร

เพียงแต่ว่าแล้วถ้ารถฝั่งนั้นน่ะ
ฝั่งสวนมานะ มาจอดฝั่งนี้ได้หรือเปล่า อืม

แล้วก็ถามตำรวจว่าผมผิดอะไร
กฎหมายข้อไหนบอกมาเลย เถียงไปสักพักเออเออ

ก็ผมจะจอดอะทำไมอะ อ้าว

สัญญาณพื้นทางนะครับ ฝ่าฝืนตรงไหนอะพี่กฎหมาย

คุณเดินรถทางซ้ายคุณต้องจอดรถฝั่งซ้าย
แล้วแล้วผมจอดฝั่งถนนตรงไหนครับ

แต่ว่าคุณหัวตรงไหนก็ได้ไหมครับ

คือประชาชน ผมจอดตรงเนี้ยพี่

นะครับจอดรถไม่ชิดขอบทางด้านซ้าย
แต่ก็ยังฝืนต่อเถียงตำรวจ
ความเสียหายนะ โอเคนะอย่าลงให้ความเสีย เรื่องของผมอะ
หายนะ ไม่เป็นไรมันเรื่องของผม อ๋อไม่เป็นไรครับมันไม่เป็นไรนะนี่คือบุกเอา

บอกจอดที่ไหนก็ได้นะครับ คุณผู้ชมเห็นภาพแล้ว เข้าใจแล้วใช่ไหมว่าเขาจอดยังไงก็คือ จอดรถสวนทางกับรถที่ มันเดิน รถปกติเออสวน เลนน่ะ นะเรา จอดรถ เออสวน เลนอะเอาง่ายๆเราอยู่
เลนฝั่งนี้แต่พอเราเห็นฝั่งนู้นขอบทางว่าง เราพุ่งไปเลย เราพุ่งไปเลย เออ พุ่งเข้าไป เลย นี่แหละผิดทำแบบนี้ผิด

พอเห็นแล้วก็เลยเอาหัวพุ่งตรงไปเลย
เออข่าวนี้ดีดอมได้ความรู้
พี่เสื้อน้ำเงินคนนี้ถ่ายสู้เลยนะสู้ตำรวจเลยนะ
แหมเถียงด้วยที แรกบอกพี่ตำรวจบอกมาหน่อยดิ ใช่
กฎหมายข้อไหนอะ สักพักบอกก็ผมจะจอดทำไม เออ
ตอนหลังมันใช้อารมณ์ซะแล้ว
คลิปนี้ตำรวจจราจรเก็บหลักฐานเอาไว้ครับ
หลังจากชายกระบะหัวร้อนคนนี้โดนตักเตือนว่า
มันหันหัวรถผิดทางจอดสวนเล่นอย่างที่พี่เบิร์ตบอกนี่แหละ
แล้วก็บอกด้วยผมผิดตรงไหนไม่กลัวมีตังค์จ่าย

เหตุเกิดถนนฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลราชบุรี
เมื่อวันที่สิบสามมิถุนายนครับเกือบเกือบห้าโมงเย็น
ทีมข่าวก็เลยไปเจอกับรองสารวัตรจราจรสภ.เมืองราชบุรีวันนั้นนะ
ท่านนี้เลยฮะบอกว่าตอนนั้นผมกำลังปฏิบัติหน้าที่กวดขันวินัยจราจร
แล้วก็เจอกระบะคันนี้นี่จังหวะเอาใบสั่งมาแนบ
มันเหน็บไว้เลยเหน็บแต่ละคันแต่ละคันไว้คันไหนผิดบ้างเหน็บไว้เลย
แล้วร้อยตำรวจตรีวิเชียนเนี่ย
ก็ไปเจอกระบะคันนั้นที่จอดรถไม่ชิดขอบทางด้านซ้าย
หันหัวก็สวนเลนด้วยผิดทางมันผิดกฎหมายจราจรครับ
ก็เลยเข้าไปตักเตือนแต่เขาไม่ฟังไงโวยวายเถียงพี่ร้อยตำรวจตรีวิเชียร
แล้วก็บอกว่าไม่มีกฎหมายนะมาห้ามจอดแบบนี้

เรื่องต้นตำรวจก็เลยออกใบสั่งข้อหาผิดกฎหมายพรบจราจร
ไม่จอดชิดหรือขนานทางซ้าย
จอดรถไม่หันหัวรถไปทางเดียวกับทางเดินรถก็คือสวนเลนนั่นเอง
พี่ตำรวจยังบอกด้วยนะอยากให้ประชาชนเข้าใจว่า
ถนนเส้นนี้ห้ามจอดในเวลาเร่งด่วนก็คือ
ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงแปดโมงครึ่ง
กับอีกช่วงหนึ่งคือบ่ายสามครึ่งถึงห้าโมงครึ่งตอนเย็นครับ
เพราะว่าเป็นที่ตั้งของหน่วยงานราชการหลายแห่ง เลย ค่ะ
คุณผู้ชมทนายรัชพลศิริสาครเนี่ย
เคยให้ข้อมูลไว้นะว่า ไอ้เรื่องแบบเนี้ย ว่า
เรื่องจอดสวนเลนเนี่ย มันมีคำวินิจฉัยจากศาลแล้วอันนั้นถึงถึงฎีกาเลยนะ ว่าเป็นความผิดครับ ค่ะ ค่ะ
ตามพรบจราจรทางบกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา ห้าสิบสี่ วรรคสอง ว่า
ผู้ขับขี่เนี่ยต้องจอดรถทางด้านซ้ายแล้วก็หัวรถต้องไม่สวนเลนด้วยครับ
เพราะไม่งั้นเนี่ยมีโทษปรับด้วยนะฮะ